มาดูอันนี้ค่ะนักปั้นที่เป็นสุดยอดนักปั้นจริง
คือสร้างมาประดับวงการนี่ไม่รู้ว่ากี่แสนกี่ล้านเม็ดแล้วอะ

โอ้โหนี่นี่ได้ดอมไปทำนะดอมทำดิ โอ้โหไวนะ นี่ไง
อยากจะดูพลังนิ้วว่าจะพลิ้วไหวขนาดไหนดอม
ถ้าเรื่องมือเรื่องนิ้วความไวนี่นะ

ไม่ต้องใช้อุปกรณ์หรือเครื่องแบบแบบสำเร็จนะ

นี่เขาจับเวลาเลยดูซินาทีนึงเนี่ย

ผู้หญิงคนนี้คือน้องโบนะคะ น้องโบกาญจนาโคอารีค่ะเธอเนี่ย โอ้น้องโบเหรอ
เป็นเจ้าของร้านบัวบัวลอยอรวรรณอยู่ตรงหน้าวัดโรงช้างที่ราชบุรีคุณผู้ชม
ยืมนิ้วมากดเส้นหน่อยได้ไหม กำลังเมื่อยเลย
มันจะใช้การได้เหมือนกันใช่ไหมจะพลิ้วไหวขนาดไหน
น้องโบเล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านขายขนมหวานเปิดร้านมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้วเมนูของที่ร้านเนี่ยต้องเป็นบัวลอยเบนจรงค่ะ
คือเขาจะผสมแป้งปั้นแล้วก็ต้มเม็ดบัวลอยทุกวันทำแบบสดใหม่เลยนะ
แล้วตัวน้องโบเองเนี่ยรับหน้าที่ไงสุดยอดนักปั้นสิบกว่าปีแล้วว่า
ทีนี้ต้องปั้นให้ทันกับความต้องการของลูกค้าค่ะ
ถามว่านาทีนึงอะปั้นได้เยอะไหมประมาณร้อยสามสิบเมตรต่อนาที

ลองดูค่ะลองดูค่ะฟังน้องโบดูนะคะ
ลูกค้าส่วนมากเขาก็จะแบบว่าชอบให้น้องปั้นนี้มากกว่า
เพราะว่าปั้นนี้คือมันได้อรรถรสกว่า

มันไม่เหมือนได้แบบว่าใช้เครื่องใช้แบบพวกปั้นสำเร็จอะไรอย่างนี้
อะค่ะที่ที่เกิดจากมันเกิดจากอะไรอะคะที่เราต้องปั้นไวขนาดนี้
มันชินมือพี่พอเวลาเราทำไปหลายปี

พอเวลาเราทำไปหลายปีมันเหมือนแบบมันเริ่มชินมือ

เฮ้ยดูดิ ให้สัมภาษณ์ไปก็ปั้นไป

เหมือนกับแบบเด็ดออกมาเด็ดออกมาเฉยอะ
แล้วมันเร็วมากไวมากจริงอะพี่เบิร์ต
นี่แหละดอมที่น้องเขาบอกมันชินมือ
แล้วดูข้างตรงโลโก้โลโก้โลโก้มุมจอของเราเห็นไหมคะ
คุณลุงใช้เครื่องเป็นเหมือนกับอุปกรณ์เห็นไหม
เออแบบเป็นแป้นพิมพ์อะกดแล้วปาด
แต่คือดูจังหวะน้องสิ โอ้โหสู้น้องไม่ได้เลย
เนี่ย เออลองดูหน่อยไหมล่ะดอม
ชินมือคุ้นมือแบบนี้ช่วงพีคเนี่ยหน้าหนาวนะคุณผู้ชม

แล้วทางร้านใช้แป้งข้าวเหนียวมากถึงสิบห้ากิโลนะ
ไข่ไก่สองร้อยฟองแต่ว่าเวลาอากาศร้อน
เขาก็เพิ่มแบบเมนูทับทิมกรอบ
มาเอาใจลูกค้าที่แบบอยากคลายร้อนด้วย
ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะคะถ้าเป็นบัวลอยเนี่ยสามสิบ บาท

เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มโ ทรหาได้ค่ะ ครับ
ให้เบอร์เอาไว้ด้วย ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สาม สอง เจ็ด นะคะ
โทรไปได้เลยนะร้านนี้บัวลอยเบนจรงของน้องโบ
อยากจะรู้ว่าตอนน้องโบนอนนะครับละเมอ ละเมอทำอยู่แบบนี้ป่ะ
เขาทำมาเป็นสิบปีนะเขาคล่องขนาดนี้
ครับน้องโบพี่เบิร์ตหยอกนะ ครับ แต่เรื่องนวดเส้นนะเอาจริงนะ มากด